เรื่องของจันเจ้าชายเร่ร่อน

แล้วก็ถูกฟันเยอะแยะไปหมดจนเสียชีวิต

เพราะว่าที่เมื่อวานนี้เราคุยกันว่า

ไปเข้าสมาคมชาปนกิจ

มันมีคนจ้างวานแล้วก็ทำร้ายจนเขาตายเพื่อรับเงินนะฮะ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ถูกจับวันนี้คือสองหนึ่งในสองชื่อที่เมื่อวานนี้เราเอ่ยชื่อ

เอาย้อนเหตุการณ์ก่อนนี่คือภาพเมื่อห้าตุลาคมนะ
สพแม่ริมไปตรวจสอบจุดที่เป็นจุดใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง
เป็นรอยเชื่อมระหว่างอำเภอแม่ริมกับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
หลังจากนายอนันต์นามสกุลดวงมาลัยอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าจันเจ้า
เขานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ลักษณะสภาพศพเนี่ย ที่ใบหน้าเนี่ยถูกของมีคมฟันไปสิบกว่าแผล
มือซ้ายมือขวาก็ถูกฟัน ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะมือที่ถูกฟันซ้ายขวาเนี่ยแสดงว่ามีการต่อสู้
แล้วเอามือรับมีดเนี่ยแต่ว่าถูกฟันนะฮะท้ายทอยถึงศีรษะก็ถูกของมีคมฟันจนกระโหลกร้าวนะฮะ
ส่วนใต้สะพานเนี่ยเป็นจุดที่เขามาอยู่อาศัยเป็นสักสองปีแล้วนะเขาเป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนี้
ข้าวของเครื่องใช้อยู่ครบหมดฮะเสื้อผ้าโต๊ะเก้าอี้ที่นอนเสื้อผ้าแขวนไว้หมดนะฮะ
ตำรวจเนี่ยไล่สืบไปสืบมาเนี่ยจนทำให้รู้ว่าผู้ตายที่ชาวบ้านเรียกว่านายอันนันต์หรือว่านายจันเจ้าเนี่ยนะฮะ
คือทางผู้ใหญ่บ้านบ้านซางเจ้าของพื้นที่เนี่ยนะครับ บอกว่า คือการตายของนายจันเจ้าเนี่ยตำรวจเนี่ยตั้งไว้สองประเด็น
คือเมาแล้วทะเลาะวิวาส ก็เลยถูกทำร้ายจนตายหรือสอง นายจันเจ้าเนี่ย ถูกคนเอาชื่อไปเข้าสมาคมชาปนกิจ
ถ้านายจันเจ้าตายคนที่เอาชื่อไปเข้าเขาจะได้เงินนี่ผู้ใหญ่กุศลคำใสนะฮะผู้ใหญ่บ้านบ้านซางบอกกับเรานะครับ
ทีนี้พอไปตรวจสอบชื่อเนี่ยนะครับนายอนันต์ดวงมาลัยเนี่ยปรากฏว่า มีคนเอาชื่ออนันต์ดวงมาลัยไปเข้าสมาคมชาปนกิจเนี่ย
ทั้งอดีตภรรยาที่ชื่อนางสาวลำแพนอ่วมอ่อนเขาเลิกกันไปนานแล้วนะแล้วพอเลิกกันไปเนี่ย
นายจันเจ้าเขาก็มาอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงเนี่ย อดีตภรรยาเอาชื่อไปเข้าสมาคมชาปนกิจสองสมาคมนะฮะคือสมาคมชาปนกิจบ้านซางกับสมาคมชาปนกิจนครพิง
นางลอยนางลอยนี่เป็นเพื่อนบ้านนะ ชื่อจริงชื่อนางบัวลอยทะลาอายุหกสิบเอ็ดปี เอาชื่อเขาไปเข้าสมาคมชาปนกิจนครพิงค์ คือภรรยาก็เข้า อดีตภรรยาก็เอาเข้าเพื่อนบ้านก็เอาชื่อไปเข้า แล้วก็ยังมีอีกสองสามคนที่ตอนนี้ยังตรวจสอบชื่อไค่ะ อืม ค่ะ ม่ได้ผู้ใหญ่บ้านบอก เอาชื่อของนายอนันต์โดมาลัยไปเข้าสมาคมชาปนกิจยูเนียน
นะนั่นแหละสิคือเราได้ยินแต่สมาคมชาปนกิจสงครองที่เขาแบบลักษณะเป็นทางการใช่ไหมอืมชาวบ้านก็จะจ่ายเงินทุกเดือนให้คนในครอบครัวของเขาถ้าเสียชีวิตไปทายาทก็ได้รับเงินเอาไปจัดพิธีศพอะไรก็ว่ากันมาช่วยเหลือแต่นี่มันเป็นสมาคมชาปนกิจอะไรมันรู้เยอะเยอะไปหมดนั่นแหละสิหรือท่านผู้ชม
ทุกเดือนเราก็ไปรับเงินอย่างนี้เหรอ นี่ฮะ ปรากฏว่าวันนี้ครับตำรวจชุดสืบสวนสพแม่ริมนะฮะ
ที่ทำร้ายนายอนันต์ดวงมาลัยนะฮะทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
คือไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาไล่อย่างนี้ฮะ
จุดสุดท้ายที่เห็นนายจันเจ้าเนี่ยคือไปนั่งอยู่ที่สาราเล่นหมักฮอสอยู่นะครับ
สาราตรงนี้นะครับเมื่อคืนวันที่สี่ตุลาคมก่อนจะพบศพห้าตุลาคม
สาราหน้าวัดสามัคคีธรรมก็ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับ
จนไล่จนชัดแล้วนะตกลงเนี่ยคือถูกทำร้ายเพราะต้องการให้ตาย
มีคนต้องการเงินชาปนกิจศพที่เอาชื่อของจันเจ้าเนี่ยไปเข้าเอาไว้
เอาชื่ออนันต์ดวงมาลัยชื่อนามสกุลจริงเขาไปเช่าเอาไว้ไปเข้าเอาไว้นะครับ
ที่จับคือนางลอยฮะ นางลอยหรือว่านางบัวลอยทะลาเพื่อนบ้านวัยหกสิบเอ็ดปีนะครับ
กับอีกคนนึงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับที่จับได้เนี่ย นางลอยเนี่ยเขาเป็นคนว่าจ้างนะฮะ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่ลงมือนะฮะที่วันนี้ตำรวจไปจับได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนของภูทรภาคห้านะฮะ นางลอยเอาชื่อนายจันเจ้าเข้าสมาคมชาปนกิจนครพิง
อีกคนนึงชื่อนาย ปั่นแก้วขันแก้วอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวบ้านห้วยน้ำริน
นายปั่นแก้วเนี่ยเป็นคนลงมือฆ่าทีแรกเนี่ยจับนายปั่นแก้วได้ก่อน
แล้วเขาซัดทอดว่านางลอยเนี่ยจ้างเขาให้มาฆ่านายอนันต์
บอกว่าถ้าฆ่าเนี่ยจะได้เงินชาปนกิจสองแสนกว่าบาท
ถ้านายอนันต์ตาย โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โหมันไม่ใช่เหมือนต้นเรื่องเนอะที่คิดว่าเอ๊ะคนแค่เมาทะเลาะแล้ว ใช่ฆ่าตาย
เมื่อวานเรายังตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ สมาคมชาปนกิจอย่างนี้
ใครเอาชื่อใครเข้าก็ได้ไม่งั้นไม่ฆ่ากันตายเป็นเบื่อเหรอเพื่อเอาเงิน
ซ้อนกว่านั้นน่ะเนอะ นี่ฮะ
จับมือฆ่าได้นะฮะแล้วบอกว่าเพื่อนบ้านชื่อนางลอยเนี่ย
ที่เอาชื่อของผู้ตายไปเข้าสมาคมชาปนกิจเป็นคนจ้างให้มาฆ่า

สาราตรงที่คนเห็นนายอนันต์เป็นครั้งสุดท้ายนั่งเล่นหมักฮอสอยู่เนี่ย
เราเคยไปตรวจสอบนะครับ มีคราบลักษณะคล้ายๆเลือด
อยู่ที่กระถางต้นไม้แล้วก็กระสอบถุงปุ๋ยด้วย
ชาวบ้านบอกทีแรกยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ
ต้องให้ตำรวจตรวจสอบแต่ดูไปดูมาเนี่ยสงสัยจะเป็นเลือดซะแล้วนะฮะ
เราได้ถามนางสาวลำแพนอดีตภรรยาของนายอนันต์นะฮะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ได้รับเงินชาปนกิจเหมือนกัน
เพราะเธอเอาชื่ออดีตสามีเนี่ยไปเข้าสมาคมชาปนกิจบ้านซาง ได้มาสามหมื่น
แล้วก็เอาเข้าสมาคมชาปนกิจนครพิงด้วยตรงนี้ได้แสนกว่าบาท
แต่ต้องแบ่งคนละครึ่งกับนางลอย
นางลอยที่เป็นเพื่อนบ้านเอาชื่ออดีตสามีเธอไปเข้าเหมือนกัน
แสนกว่าบาทก็เลยแบ่งกันคนละห้าหมื่นกว่าบาท
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวข้องนะที่อดีตสามีตาย
เพราะเธอไม่ได้หวังผลว่าอดีตสามีต้องตายแล้วจะเอาเงินตรงนี้
ไม่เคยคิดฆ่าอดีตสามีเพื่อรับเงินอย่างแน่นอนนะ
เธอเนี่ยกลัวบาปกรรมเพราะตัวเธอเองก็มีโรคร้ายอยู่
ตัวพี่เองพี่ไม่ได้เยอะหรอกพี่ก็จะได้คือมันมีนครพิง
นครพิงสองสองคนใช่ไหมแบ่งกันมันได้อยู่แสนกว่าบาท
ก็แบ่งคนละห้าหมื่นแล้วพี่ได้ได้ที่บ้านเนี้ยสามหมื่นกว่า
แค่นั้นเองคิดแล้วทำงานศพพี่ยังไม่ไม่พอเลยถ้าเอาศพมาทำที่บ้าน
นี่ครับไม่น่าเชื่อนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องถามแน่นอนฮะ
มีคำถามในใจว่าแล้วตอนนี้นางลอยที่เป็นเพื่อนบ้านคนจ้างวานเนี่ยกับนายปั่นแก้วที่เป็นมือฆ่าเนี่ยอยู่ไหนยังไง
ตำรวจคุมตัวไว้แล้วครับ ตำรวจบอกคุมตัวไว้ก่อนต้องขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ
เพราะเชื่อว่าต้องมีผู้ร่วมขบวนการมากกว่านี้ คงไม่ได้มีแค่คนจ้างคนหนึ่งกับคนฆ่าคนหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวใครเกี่ยวข้องอีกเนี่ยต้องขยายผลก่อนพรุ่งนี้นะครับตามรายงานนะครับ
บอกว่าจะมีการแถลงข่าวนะฮะเกี่ยวกับคดีนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอฟังว่าตำรวจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างนะฮะ